เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านร่วมกันปล่อยสัตว์ป่า
จำนวนถึง ห้า ชนิดแล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัวคืนสู่ป่า
ให้เขามีชีวิตกลับไปสู่ธรรมชาติของเขา

เจ้าหน้าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและก็ชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

คืนสู่ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าตะเบาะห้วยใหญ่
ตามโครงการส่งสัตว์ป่าคืนวนาเพื่อป่าที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ
โดยสัตว์ป่าที่นำมาปล่อยครั้งนี้
มีอยู่ ห้า ชนิดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัว
ได้แก่กวางป่าสิบห้าตัว
นะครับเนื้อทรายห้าสิบตัวเก้งสี่ตัว

แล้วก็ไก่ป่าตุ้มหูแดงอีกห้าสิบตัว
ซึ่งทั้งหมดเป็นสัตว์ที่เพาะเลี้ยงจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
แล้วก็นำมาปรับพฤติกรรม
ให้เริ่มคุ้นชินคุ้นเคยกับป่าธรรมชาติ
ก่อนจะเข้าโครงการปล่อยคืนสู่ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ขออภัยฮะโครงการส่งสัตว์ป่าคืนวนา
เพื่อป่าสมบูรณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ

ก็สามารถปล่อยคืนสัตว์ป่าได้ทั้งสิ้นนะฮะ

โดยเลือกสัตว์ป่าพันแท้ไปปล่อยตามแหล่งที่อยู่เดิม

เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์ป่าในพื้นป่าอนุรักษ์ของประเทศไทยนะครับ
และที่สำคัญก็เป็นการคืนความสมดุลสู่ผืนป่าธรรมชาติด้วย
คืนความสุขให้แก่พวกเขาด้วยนะครับ
ทั้งนี้เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าตะเบาะห้วยใหญ่
เป็นส่วนหนึ่งของพื้นป่ากลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว
แล้วก็มีสภาพธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ทำให้สัตว์ป่าที่นำมาปล่อยสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นะครับ